เมื่อเวลาสักสองสามชั่วโมงที่ผ่านมานะครับ
หลายคนก็อาจจะเพิ่งได้หลับได้นอนกันนะครับ

แล้วก็ได้ติดตามฟอร์มการเล่นอันยอดเยี่ยมนะครับ
ของทีมชาบาแก้วที่สามารถเอาชนะเจ้าภาพอย่างจอแดนได้ขาดลอยนะครับ
ทำให้สถานการณ์ในเกมสุดท้ายของเรานั้นเปิดกว้างต่อการไปบอลโลกอีกสมัยหนึ่งครับ
ก่อนหน้าคู่ของทีมชาติไทยนะครับ
ฟิลิปปินส์ก็แพ้ให้กับ ทีมชาติจีนไป ศูนย์ประตูต่อสามนะครับ
ไทยแพ้จีนไปศูนย์ต่อสี่นั้นเกมนี้ครับ ต้องชนะจอแดนนะครับ

เปิดบอลทิ้งมา กองหลังจอแดนโอ้โชว์เก่าครับ
จังหวะนี้เรียบร้อยเลยครับโอ้โหหนึ่งศูนย์ครับ
ตัดบอลโดยมิรันดาครับ
สุชาวดีนินธรรมรงลูกครึ่งไทยอเมริกันครับ

ที่เราเห็นตอนเคลียร์บอลนะครับได้ประตูทันที
พอได้เร็วครับอ้าวมีมีของสมนาคุณเพิ่มครับผู้สาประตู
จังหวะนี้มงแล้วยิง สองศูนย์ ครับ
โอ้บุกสองครั้งได้สองประตูครับทีมชาติไทยจากธนีการแดงดาครับ

นย์ นาทีสามสิบเก้าลูกนี้ห่างหน่อยนะครับ
ได้ฟรีคิกสองครั้งครั้งที่สองนี่ยิงโดยศิรวัตรอินตมีครับ
จากนั้น ไหลเลยครับ
ข่าวเช้าก็ต้องเป็นโจ๊กนี่แหละครับ

กาญจนาสังเงินแต่เราก็เสียง่ายจังหวะนี้

แล้วต้องชมความเร็ว ของทาง ชาน่าเยบรีนนะครับ
ตัวรุกตัวเก่งเขาครับจิ้มบอลหนีวราพรบุญสินครับ
แล้วสุชาวดีโอ้นิ่งมากครับ

บอลเลยมา อีกหนึ่งจังหวะครับ

ก่อนน่าจะได้จากพิสมัยสอนใสลูกนี้ครับ
เป็นหกต่อหนึ่งเนี่ยยิงชนคานไปแล้วนะครับ
ครั้งครับไม่งั้นนี่ได้เยอะกว่านี้ครับ
ก็มีโอกาสลุ้นเข้ารอบเป็นที่สองนะครับ
ว่าจีนเป็นที่หนึ่งแน่เลยครับนัดสุดท้ายเจอฟิลิปปินส์นะครับ

ชมทุกคนครับที่แสดงความมุ่งมั่น

ทำให้มีประตูได้เสียดีกว่าฟิลิปปินส์นะครับ
ที่มีแต้มเท่ากัน

ประตูได้เสียดีกว่าฟิลิปปินส์อยู่สามลูกนะครับ

นัดสุดท้ายต้องการแค่เสมอฟิลิปปินส์นะครับ
เข้ารอบรองชนะเลิศพร้อมได้สิทธิ์ไปบอลโลก

เป็นสมัยที่สองติดต่อกันตามเป้าหมายมาดามแป้ง

ฟิลิปปินส์มีการเปลี่ยนแปลงผู้เล่นหน้าใหม่นะครับ

แล้วก็มีนักเตะอเมริกันที่โอนสัญชาติถึงเจ็ดคนครั้งนั้นนะครับ
ในซีเกมเนี่ยเราชนะมาได้ สามต่อหนึ่ง นะครับ

ทำให้ประตูได้เสียระหว่างเรากับฟิลิปปินส์เนี่ย

เพราะทุกคนเนี่ยเล่นเล่นกลับมาฟอร์มได้ฟอร์มเดิมแล้วนะคะ
แล้วก็เล่นด้วยจิตวิญญาณที่ต้องการจะเอาชนะนะคะ

แป้งก็ยังคิดว่าเรายังไม่ไม่อยากจะอยู่ในจุดที่ประมาทนะคะ
ก็อยากให้วันที่สองทุกอย่างออกมาเหมือนวันนี้อีกครั้งหนึ่งนะคะ
วันนี้ต้องขอบคุณแฟนบอลชาวไทยนะคะ
ที่ดูแล้วก็มาเชียร์เราอยู่ที่ประเทศไทยนะคะ

ที่เชียร์เราอยู่ที่สนามจอแดนที่นี่ด้วยนะคะ
ก็คงจะเห็นนะคะว่า สิบ นาทีหลังเนี่ย
แฟนบอลจอแดนเดินออกไปแล้วนะคะ
สรุปตารางคะแนนนะครับหลังจากผ่านสองนัดนะครับ
จีนก็แข่งสองนัดมีหกแต้มชนะรวดนะครับ
เข้ารอบแน่นอนแล้วยิงไปเจ็ดประตูแล้วก็ยังไม่เสียเลยครับ

แข่งสองนัดชนะหนึ่งแพ้หนึ่งมีสามแต้มเท่ากับฟิลิปปินส์
แต่ว่าประตูได้เสียสาวไทยนั้นดีกว่านะครับ
มีประตูได้บวกอยู่หนึ่งลูกส่วนฟิลิปปินส์ลบอยู่สองครับ
ที่ดับสุดท้ายจอแดนเจ้าภาพนะครับ
พลาดท่านะครับหวังจะลุ้นเข้ารอบกับไทยเป็นที่๒
แต่ว่าแพ้ทั้งสองนัดยังไม่มีคะแนนครับ
โปรแกรมในนัดสุดท้ายของรอบแบ่งกลุ่มครับ
สาวไทยเจอกับฟิลิปปินส์นะครับวันที่สิบสองเมษายน
ถ้าเกิดว่าใครนอนดึกก็เวลาเที่ยงคืนวันที่สิบสองครับ
แต่ถ้าเกิดว่าใครที่จะนับเป็นวันใหม่ก็คือสิบสามเมษายน
ช่วงเวลาเที่ยงคืนนะครับยังไงเปิดหน้าจอรอดูกันนะครับ
ก็เป็นเกมสำคัญที่น่าสนใจสำหรับสาวไทย
กับการไปบอลโลกให้ได้อีกสมัยหนึ่งครับ